จากกรุงเทพมหานครนะคะเราออนทัวร์มาที่จังหวัดใกล้
นั่นก็คืออำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ
โดยร้านนี้อาหารเรสรองแอนด์บาร์ที่มีสปาเกตตี้สูตรอิตาเลียนแท้
ให้ชาวนครปฐมได้รับประทาน
ซึ่งตอนนี้คุณน็อตของเราก็ไปสแตนบายอยู่ที่หน้าร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วก็เข้าไปสืบสาวราวเส้นกับเจ้าเมนูที่ร้าน
สวัสดีครับคุณทาดาครับสวัสดีครับคุณทาดาครับ

ผลตอบรับเป็นไงครับคนนครปฐมเนี่ยนิยมรับประทานอาหารฝรั่งไหม

อิตาเลียนของทางคุณทาดาเนี่ยว่าเป็นอิตาเลียนแบบแท้เลย
ของเรานี่ต้องต้องเรียนว่าเราได้ค่อนข้าง ดั้งเดิมต้นตำรับมาเลยนะครับ
เพราะช่วงที่เรารวมกันกับกลุ่มเพื่อนที่จะมาเปิดร้านอาหารอิตาเลียนนะฮะ

ไปจ้างเชฟมาจากโรงแรมดังที่กรุงเทพ

แน่นอนว่าเพราะฉะนั้นอาหารเนี่ยจะต้องเป็นอิตาเลียนแท้ชัวร์ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเมนูอาหารที่เป็นเมนูยอดนิยมของทางร้านล่ะครับ
ของเราก็มีพวกสปาเกตตี้
แล้วก็มีสปาเกตตี้เส้นเส้นดำ

ก็คือเมนูอาหารอิตาเลียนที่เป็นที่ยอดนิยมทั้งหลายแหละ

ก็มีตัวสปาเกตตี้เพนเน่โบโลเนส

แล้วก็มีสปาเกตตี้เส้นดำโฟ ชีส เส้นดำ

หลังจากที่ได้พูดคุยกับคุณทาดา

คราวนี้นักเล่าเส้นก็จะพาบุกไปถึงครัว

ฟนะครับผมวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีในการทำเมนูสปาเกตตี้ของทางร้านนะครับครับผม

ก็จะมีเส้นเพนเน่
แล้วก็มีสปาเกตตี้เส้นดำ

ก็จะทานอยู่ประมาณนี้แหละที่ชอบกันนะครับผม
วิธีการลวกเส้นแต่ละชนิดนี่แตกต่างกันไหม
ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณเราจะลวกอยู่ประมาณแปดนาที
เทนเน่นี่เราใช้เวลาลวกประมาณแปดนาทีนะครับผม

เส้นดำก็จะอยู่ที่ประมาณหกตัวธรรมดานี่
ถ้าเบอร์นี้ก็จะใช้อยู่ประมาณแปดนาที

วันนี้ที่เตรียมมานะครับมีอยู่สี่ชนิด

ระหว่างพวกใบโหระพา เม็ดมะม่วงพามิซานชีสกระเทียม

อันนี้เป็นซอสอ่ามะเขือเทศนะครับ

แล้วก็แครอทมีมะเขือเทศ
เขือเทศมะเขือเทศนี่ต้องเลือกพันธุ์อะไรพิเศษไหม
ของเราใช้เป็นโพโมโดโร่กระป๋องนะครับ

กว่าจะได้น้ำซอสนี่ไม่ใช่ง่ายเลยนะ

ลากูครับผมแรมก็คงจะเป็นเนื้อแกะแน่นอน

ก็เราจะนำแกะมาหั่นเป็นเตา
แล้วก็ไปหมักไว้กับไวน์แดง
เสร็จแล้วเราก็จะใส่พวกเครื่องเทศลงไปนิดหน่อย
เพื่อดับกลิ่นแกะหรืออะไรพวกนี้ครับผม
เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปคิวให้หอมก่อนครับ

ก็นำพวกส่วนประกอบที่เราเตรียมไว้
ก็มีแครอทเซอลารี่หอมหัวใหญ่มาผัดให้หอม
ครับผมแล้วก็เอาปรุงรสลงไปด้วยเกลือ พริกไทยอืม
แล้วก็เติมอลิกาโน่อะไรพวกนี้ลงไปนะฮะ
แล้วก็ใส่เนื้อแกะที่เรากิวให้หอม
แล้วก็ผัดเข้าด้วยกันแล้วก็เติมน้ำ
แล้วก็ตุ๋นอีกประมาณสามชั่วโมง

อันนี้เป็นโบโลเนสซอสนะครับ

เปลี่ยนจากเนื้อแกะมาเป็นเนื้อ

เหมือนกันเลยนะครับผมนี่คือสี่ซอสยอดนิยมของทางร้านนะ
หลังจากที่ได้ไปชมกันว่าซอสสปาเกตตี้ของที่นี่มีกี่ชนิดและมีอะไรบ้างแล้ว
ก็ถึงเวลาเตรียมส่วนผสมที่ทำเมนูสปาเกตตี้
พร้อมแล้วก็ไปลงมือทำกันเลย
เอาล่ะมาดูวิธีการทำกัน
เคล็ดลับอยู่ตรงไหนในการทำสปาเกตตี้ให้อร่อย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเครื่องเทศที่เราใส่ลงไป
จะมีกลิ่นหอมเพิ่มรสชาติความหอมอะไร
ช่วยให้มีความอยากรับประทานมากขึ้น
คืออาหารอิตาเลียนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยใส่อะไรปรุงรสเยอะ

ความหอมกับธรรมชาติของวัตถุดิบมากกว่าใช่ไหมครับ

ดับแรกนะครับตั้งกระทะ
นี่ได้เรียนกับเชฟอิตาเลียนมาเนี่ย สอนเรา ก็ มี

มีมี เคย ที่ทางร้านเขา คุณระดาบอกว่าพามาสอนสามเดือน

ใช่ แล้วคุยกับเขารู้เรื่องเขาสอนภาษาอะไร

พวกนี้เราไม่ไม่ใช้เปลือกอะครับเราก็จะไม่ต้องมา

ผสมกับกาลิก อ่า ใช่ครับ

กระเทียมที่เรา เจียวให้หอมนี่มันก็จะช่วยเพิ่มรสชาติช่วย
เสร็จแล้วเราเติมซอสมะเขือเทศ
เราใช้ซอสมะเขือใช้สองซอสเลย
ใช่ครับที่เราเคี่ยวไว้สามชั่วโมงนะฮะ
ก็ผัดจน ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะดูให้น้ำมันไม่มีน้ำแยกออกไปก็คือให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เข้ากันเหรอ
ก็เติม ครับผม เติมเกลือนิดนึง เกลือนิดนึง
ก็ พริกไทยดำโอเคอะตอนนี้ เสร็จแล้ว
รสชาติเข้มข้นครับหอมกลิ่นเครื่องเทศนะฮะแล้วก็มีความหวานของตัวมะเขือเทศที่ใช้เวลาเคี่ยวอย่างยาวนานนะ
อันนี้มันจะแบบว่าผัดแบบแห้งเนอะ มันจะไม่ไม่แฉะ
นูนี้เอ๊ะเดี๋ยว เส้นดำ
ซึ่งออกเปรี้ยวนิดนึงเพื่อจะได้ ตัดเลี่ยน ของตัวพวกชีส

ครับผมก็เลยมีตัวเปรี้ยวเนี่ยมาตัดใช่ครับใช่ตัดความเลี่ยนหน่อยเผื่อว่าจะเลี่ยนกัน

ลับเลยนะเออส่วนใหญ่เราไม่ค่อยเห็นนะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องกินนี่กับจิ้มตัว นี่ไปด้วยนะฮะใช่ครับใช่ ครับ
มันเป็นแบบนี้นี่เองเพราะว่าชีสมันเข้มข้นมาก
ถ้าคนไม่คุ้นเคยเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันจะเลี่ยนนิดนึง
แต่พอมีความมันของเม็ดมะม่วงกับความเปรี้ยวของแอปเปิ้ลเขียวมาช่วยเนี่ย ครับ

ชีสทั้งสี่ชนิดที่ใส่ลงไปเนี่ยจะมีชื่อกลิ่นและรสชาติที่ต่างกันค่ะ
เริ่มจากเชสดาชีสจะให้ความเหนียวหนืด
บรีชีสจะให้สัมผัสที่มัน
ครีมชีสให้รสชาติที่ออกเปรี้ยว
และบลูชีสจะให้รสชาติออกเค็มนิดค่ะ
และเมื่อได้โอกาสได้ชิมริมรสชาติของบลูชีสแล้ว
ก็คงต้องทำความรู้จักให้มากขึ้นอีกสักหน่อย
ซึ่งเรื่องราวเล่าค้านถึงกำเนิดของบลูชีสเนี่ย
ก็มาจากความบังเอิญจริงเลยล่ะค่ะ
โดยตำนานได้บันทึกไว้ว่ามีชายเลี้ยงแกะผู้หนึ่ง
ลืมชีสที่เขาบ่มไว้ในแถบ

ซึ่งเวลาได้ผ่านไปนานหลายเดือนชายเลี้ยงแกะจึงกลับไปดูอีกครั้ง
และพบว่าชีสนั้นนะคะเต็มไปด้วยลวดลายของราศีน้ำเงิน
ครั้นเมื่อลองชิมก็พบว่ารับประทานได้อย่างปลอดภัย
และรสชาติก็ยังอร่อยอีกด้วย
นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดบลูชีสขึ้นบนโลกใบนี้นั่นเองค่ะ

สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องครับ
สัปดาห์ที่แล้วนะครับเชฟตูบอกว่าจะทำเมนูเอาใจคุณหนูที่บ้านนะครับผม
เมนูวันนี้ง่ายอีกแล้วครับผมเพราะว่าเป็นเมนูสำหรับเด็กๆนะครับกับเมนูพาสต้าซุปแฮมผักรวมนะครับ โอเค
มีวัตถุดิบอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ขั้นตอนแรกนะครับลวกเส้นครับ
วันนี้นะครับผมเลือกที่จะใช้เส้นฟาฟาเล่

เชฟดูสิมันน่ารักจะตายนะเป็นรูปโบด้วยดูสิคะน่ารักจะตาย

นำไปทานกับสลัดก็ได้ทำไปทำซุปก็ได้นะฮะต่างประเทศเนี่ยเขานิยมกัน เพราะมันจะมีความเหนียวนุ่มด้านนอกแล้วเชฟเห็นไหมครับว่าตรงที่กดอยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะมีความกรุบกรอบก่อนอื่นเดี๋ยว ใส่เกลือสักนิดนึง ครับผม เราตั้งน้ำให้เดือดนะครับแล้วก็ ใส่เกลือ
เพื่อเพิ่มจุดเดือด ผมก็จะเริ่มทำซุปแฮมผักรวม

ใช้กลิ่นของหอมใหญ่รสชาติของหอมใหญ่มันออกมาให้มันหอมขึ้นมาเลยนะฮะ
แฮมลงมานะครับผัดกันให้หอมให้เข้ากันเลย
ผัดให้เข้ากันเห็นไหมครับข้าวโพดเริ่มสุกแล้ว
ก็จัดการใส่นมข้นจืดลงไปเลย
เอาล่ะสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยครับ
สามารถสร้างสรรค์ได้หลากหลายเมนูทำให้รสชาติอาหารเข้มข้นหอมมัน

โอ้โหใช่แล้วครับพี่น็อตเดี๋ยวเราใส่นมข้นจืดลงไปประมาณสองถ้วยตวงนะครับ
รับรองว่าซุปถ้วยนี้เนี่ยจะมีกลิ่นหอมนมสัมผัสนุ่มนวล
และรสชาติเนี่ยมีมิติมากขึ้นด้วย

พอแล้วครับผมประมาณสองถ้วยนะครับ
ให้แบบว่าพอแบบเป็นซุปเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะจัดการใส่มันฝรั่งลงไปนะครับ
มันฝรั่งเนี่ยเราไม่ต้องเอาไปผัดนะครับมันฝรั่งเนี่ยเราใส่ตอนท้ายเลย
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าต้มนานเนี่ยมันฝรั่งเขาก็จะละลายหายไปกับน้ำ

ผักชีฝรั่งอบแห้งนะครับเพิ่มความหอมเพิ่มสีสันด้วยนะครับ
ใบ bay leaf นะครับหรือว่าใบกระวานนั่นเองเพื่อเพิ่มความหอมครับผม ครับผม
เพิ่มความหอมให้กับตัวน้ำซุปนะครับผม
เอาละฮะตอนนี้เราก็พร้อมที่จะชิมแล้วนะครับเชฟครับ
โอ้กินกินดูดีเนอะ เออเออเออ ครับผม อ่า เชฟ นี่แค่ได้กลิ่นนะ ก็

เพราะว่ามีกลิ่นหอมนมเบาๆด้วยนะเนี่ย
โอ้โหสัมผัสเนี่ยนุ่มลิ้นนะครับรสชาติก็กลมกล่อมถูกใจมากๆเลยครับ
และที่สำคัญเข้ากับเส้นพาสต้าที่พี่น็อตเลือกมาได้อย่างพอดิบพอดีเลย

ผมว่าเมนูนี้เด็กต้องชอบแน่นอนแล้วก็ทำไม่ยากด้วยนะครับผม ครับผมเป็นไงล่ะ

คุณผู้ชมสามารถเอาไปทำเองที่บ้านได้นะครับผม
แล้วเป็นยังไงก็ส่งข่าวมาบอกเราได้นะครับ